กลัวไหมว่าเราจะโดนเหมือนคุณพ่อเหมือนคุณอา
รัฐประหารน่ะ มัน ไม่ควรจะเกิดขึ้นแล้ว นะคะ อืม
เพราะว่าไม่ได้ทำอะไรในทางบวกให้กับประเทศ
ครับ ประชาชนที่ผ่านมา รู้อยู่แล้วค่ะ
ว่าทุกอย่างมันถูกโฮ ทุกอย่างมันชะลอตัวลง

เพราะฉะนั้นรัฐประหารไม่ควรเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นแล้ว

กลัวการถูก นำกฎหมายมาใช้แบบสองมาตรฐานมากกว่านี่
พื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง